นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีกลับมาช่วงนี้ไปที่นครสวรรค์ค่ะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ร้านหมูกระทะที่นครสวรรค์ร้านนี้
ถูกคนร้ายใช้ปืนยิงถล่ม

ครั้งที่สองคือครั้งล่าสุดเกิดขึ้นสี่ทุ่มสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

คนเจ็บหนึ่งคนนะคะเป็นเพื่อนเจ้าของร้านแล้วเนี่ยค่ะ

ก็เห็นไหมเขานั่งลักษณะจับกลุ่มกินหมูกระทะกันเห็นไหม
แล้วคนร้ายคนก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
คนเดียวไหมคะใช้ปืนกระหน่ำยิงเข้ามาตรงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมวิ่งหนีตายกันกระเจิงแบบนี้ล่ะค่ะ
แล้วอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นนะคะเดี๋ยวจะเห็นค่ะนี่
เห็นไหมเห็นไหมน้องผู้หญิงอะชุดโกโกวานั่นน่ะนั่นน่ะน้องก็ต้องหนีตายด้วยอะ
โกโกวาหนูอยากได้แต่เหตุการณ์แบบนี้หนูไม่อยากได้นะคะ
หนูต้องคลานก้มต่ำหนูต้องคลานค่ะวิ่งหนีตายเหมือนกัน
ลูกค้าในร้านหมอบทุกคนหลบคมกระสุนนะคะ
หลบคมกระสุนเหตุการณ์ย้ำอีกรอบหนึ่งเกิดขึ้นสี่ทุ่ม
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เห็นไหม
ตรงนี้ไว้แขวนไอ้ลักษณะคือเขาเรียกอะไร
กระทะเออกระทะเป็นรูพลุนแบบนี้ค่ะโอ้โหนี่รูเลยเหรอ
ใช่รูกระสุนปืนกระหน่ำยิงแบบนี้แล้วเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครั้งแรกเกิดคือ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะนี่ค่ะ
คนร้ายเป็นชายใส่ชุดดำหมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวเหมือนกัน
ครั้งนั้นใช้ปืนกระหน่ำยิงเข้ามาห้านัดแล้วขี่มอเตอร์ไซคันนี้แหละ
หลบหนีไปนะคะคุณธีรพงศ์ประจวบบุญอายุยี่สิบหกปี
เจ้าของร้านบอกว่าคือครั้งล่าสุดเนี่ยยิงเข้ามานับได้เนี่ย
สักประมาณหกนัดแล้วเพื่อนผมเนี่ยโดนกระสุนนะคะโดนกระสุนที่สะโพ
ตุล่ะสาเหตุเกิดจากอะไรล่ะคะคุณธีรพงศ์คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มอริที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้ ขี่ขี่รถมาข้างข้างคลองตรงตรงข้ามกับร้านครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงปืน ปึ้งปั้งปุ๊บผมก็หันไปมองพอหันไปมอง
หมดเลยแล้วเสียงที่เหลือก็ตามมาเลยครับปั้งปั้งปั้ง หกหกนัดครับ เขายิงประมาณกี่นัด
มาคนเดียวครับ มาคนเดียวด้วย ครับคนเดียว ขับมอไซค์จำรุ่นได้ไหม มอไซค์น่าจะเป็นเวฟครับสีน้ำเงินดำ
น่าจะเป็นเรื่องเรื่องเก่าอะครับเรื่องแบบเหมือน มีทะเลาะเบาะแว้งมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมน่าจะเป็นเรื่องเก่าที่คุณธีรพงศ์ลูกชายเจ้าของร้านหมูกระทะตรงเนี้ย

เขานั่งให้สัมภาษณ์สื่อหน้าโรงพักใช่ไหมถูกค่ะ

ไปแจ้งความบอกว่าอยากให้ตำรวจสพพยุหะคีรีเนี่ย

อาจมากแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว
ถ้าเกิดว่ายังจับไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะมีครั้งที่สามหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่ามีครั้งที่สาม ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
แล้วจะมีคนตายไหมนะคะ